เป็นยังไงคะตอนนี้ ตอนนี้เหรอคะ
ก็ เอ่อค่อย
แต้วว่าแต้วแต้วได้คำสอนจากคุณพ่อมาเยอะ
ในเรื่องของการมองโลกในความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เราก็ถือว่าคำสอนเนี้ยเป็นเป็นอะไร
ที่ทำให้ทำให้เรามีสติ
กับคุณแม่ก็คุณแม่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะสภาพจิตใจเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ

ใช่ค่ะ แต่ความตั้งใจจะ
ในวันครบรอบก็ทำบุญนะคะก็ก็เอ่อมีถวายผ้าไตรอะไร
ค่ะ แล้วก็ไปถวายสังฆทานตามประเพณี
แต่คนก็ชื่นชมว่าแต้วค่อนข้างเข้มแข็งมากในครอบครัว Strong. ก็
อย่างที่บอกว่าคุณพ่อสอนมาเยอะค่ะ
คุณพ่อสอนให้เรา รู้จักที่จะ ไม่ประมาทกับชีวิตอะไร
คือเหมือนเราต้องตระหนักอยู่เสมอว่าเราสามารถที่จะเอ่อเกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้
แม้กระทั่งแบบเรื่องชีวิตเราเองที่มันไม่ไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นก็ก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันช่วยได้มาก

กับการที่เราได้ได้ทำงาน เพราะว่ามันเหมือนเราได้โฟกัส
กลับมาโฟกัสเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่จมอยู่กับความเศร้า

ตอนนี้เหมือนเราต้องเป็นหลักมากขึ้นไหมคะเพราะว่าพี่เต๋าเองก็ก็ดูแบบ

คือแต้วคิดว่าถ้าแต้วแบบขาดพี่เต๋าไปแต้วก็คงเซเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคือเหมือนเราก็จับมือกันทั้งคุณแม่ทั้งพี่เต๋าแล้วก็แต้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ยังมี พี่โน้ตสามีพี่เต๋าอีกคนนึง
ที่เหมือนแบบมาช่วยกันพยุงให้เราสภาพจิตใจ
แล้วก็การใช้ชีวิตมันเหมือนแบบค่อยกลับมาไม่ปกติแหละ
แต่ว่าก็เพื่อให้มันแบบพยุงกันไปได้ในช่วงที่ที่เรารู้สึกว่าเรายังอ่อนแอ
ท่านมีมาเข้าฝันบ้างไหม ไม่มีเลยไม่มีเลย ตอนแรกก็ยังบอกเลยว่าแบบมามาเลยนะ

คนกลัวอะไรแบบนี้มากเลยแต่ว่าก็ก็ก็แบบ
ใจจัง ใช่เขาคือเขา เออ

เพราะฉะนั้นเขาก็จะนั่งสมาธิ
เชื่อว่าเป็นอะไรที่แบบน่าจะทำให้เป็นเออผลบุญให้คุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คืน ค่ะตอนนี้ต้องหาต้องพาคุณแม่ไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ไม่ให้อยู่คนเดียว ก็ คือ
ก็จะมีแบบให้คุณแม่มอบหมายหน้าที่ให้แบบว่าช่วยดูแลหลานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคุณแม่ก็เป็นเป็นคุณยายที่แบบว่าทำหน้าที่คุณยายเต็มตัว
อะไรเงี้ยเพราะปกติก็จะพี่สาวจะดูเซลต้า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ว่าก็ล่าสุดก็มีไปทานข้าวกันกับ คุณแม่เป็น ครอบครัวเห็น อาหาร ญี่ปุ่นใช่ค่ะ
ก็ก็คุณแม่ไม่ค่อยออกข้างนอกเท่าไหร่ค่ะก็
ก็ชวนกันไปทานข้าวจะได้เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ค่ะ

ก็ชวนไปเพราะว่าก็จะได้แบบมาเจอกันหลายๆคน

หลายๆคน หลายคนก็บอกว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออก็ไม่นะคะถ้า

ยังไม่ทางการ ตัวเป็น ถ้าถ้าทาง ถ้า ทางการไม่ ยังไม่ official
เผลอขนาดนั้นเลย คือเราตัวเราเองเรายังไม่พร้อมด้วยใช่ไหม ที่จะแบบเอ้ยทางการ grand opening อะไร ยังไม่พร้อม อุ้ยแต่ว่า

เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วแต้วเขินนะ หรือมันกดดันมะ ก็

กับเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอออย่างแต้วพะวงไหมคะในการแบบอะเราไปกินข้าวกับพี่เขาแล้วแบบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายแล้วเห็นหน้า
ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นคนที่เอ่อเข้ามาในชีวิตแล้วเราก็รู้สึกว่า
เราก็ไม่ได้แบบจะต้องพวงว่าว่าจะติดไม่
ก็มีหลายคนค่ะที่ที่อยู่รอบๆค่ะ
มีทั้งแบบ เอ่อพี่ๆในวงการช่างแต่งหน้าพี่เอพี่โกทุกคนคือมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหมดแล้วก็
แล้วก็รวมถึงแบบพี่ต้นด้วยเจมส์ด้วยหลายคนเพื่อนนักแสดงทุกคนมาเป็นกำลังใจให้
เราก็รู้สึกแบบทราบซึ้งมากที่เขาแบบมาช่วยเราตั้งแต่วันแรก
อย่างการไปทานข้าววันนั้นแบบเป็นครั้งแรกที่ได้เจอได้นั่งทานข้าวกับคุณแม่ด้วยไหมคะ ไม่ค่ะไม่ค่ะ

ก็ดีค่ะก็ก็โอเค อืมอย่างพี่ต้นเองก็แบบชื่นชมมากในการแบบ
คือเราก็มองเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวอยู่แล้ว
เต๋าเองอะไรอย่างเงี้ยก็เวลามีงานอะไรก็จะแบบว่าเออชวนพี่ต้นมาด้วย
เราก็รู้สึกว่าอยากให้เขามาเพราะว่าเขาเองก็ผูกพันกับคุณพ่อมาก
เขาก็เห็นคุณพ่อเห็นเขามาตั้งแต่แบบเด็กด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็แบบมาด้วยความเต็มใจตั้งใจจริงๆว่าเขาอยากจะทำทุกอย่างเพื่อตอบแทนคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าพี่ต้นก็เปรียบเสมือนเป็นคนในครอบครัวอีกหนึ่ง
คือมันรู้สึกแบบนั้นนะ เพราะว่าเหมือนเราก็แบบรู้สึกว่าเออเขาก็เขาก็เป็นคนที่หวังดีกับเราคนนึง
แล้วเราก็หวังดีกับเขา

ก็ดีค่ะก็ยังเหมือนเราก็ค่อยๆรู้จักกันไปอะนะคะทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเนาะใช่ค่ะ
ก็ก็เอ่อค่อยๆค่อยๆ
ตัวเขาเองเขินไหมอะไม่ค่อยโดน จับตามองเนาะแต่คราว นี้มาโดนจับ เออแล้วพอมีภาพ
ไม่คงไม่เป็นเชิงเขินมั้งคะไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่ถาม แต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมคะเวลามีภาพออกมาในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย เออไม่นะคะ

ถ้าเกิดว่าให้สถานะตอนนี้ก็คือเราจะเรียกว่ายังไงอะคะสำหรับพี่ไน ก็เรียกว่าเหมือนเราก็เป็นเพื่อนที่เรารู้รู้พยายามรู้จักกันให้
ขึ้นเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เหมือนจะไฟเขียวจาก
คือก็เป็นคนที่เรารู้สึกหวังดีด้วย
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อว่าเขาหวังดีกับเรา
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะพาไปรู้จักคนที่เรารู้จักอะไร

แล้วก็คำว่าไฟเขียว
แต้วว่าคงไม่ คือจะบอกว่าไม่ใช่ก็ก็ก็ไม่ไม่ได้ เพราะว่า

เพราะคือแต้วรู้สึกว่าคือ
อย่างตอนที่เราเป็นแฟนกับพี่ต้นหรืออะไรมาตลอดเวลา
ก็คือ เขาเราก็ยังอยู่ในสายตาคุณพ่อคุณแม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย

เราก็เลยคิดว่าเออมันไม่ได้มีคำว่าไฟเขียวอะไรขนาดนั้น
เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตเรา
เราจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยคงคงไม่ได้มีไฟแดงไฟเขียวอะไรค่ะ
เฟอร์บี้มีมีคอมเมนต์ไหมคะถึงแบบกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเออ ก็

เราก็เจอกันคุยกันปกติไม่ได้มีนอกรอบอะไร
อืม แต่เหมือนก่อนหน้านี้แต้วเจอเยอะเหมือนกันที่มันติดโควิดพอดีเนาะ
ไม่มีโอกาสได้ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ย เออ เกี่ยวกับเหมือนดราม่าเรา move on นู่นนี่นั่นอะไร ใช่ค่ะ ก็
ค่ะ เอ่อ อยากจะพูดหน่อยไหมคะ
คือแต้วคงคือแต้วก็เห็นนะคะแต่ว่าแต้ว

ไม่ได้เหมือนเอามาคิดอะไรมาก
แต้วเข้าใจว่าทุกคนมี มีสิทธิ์ในการจะพูดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า แต้วก็คิดว่ามันมันเป็นการตัดสินใจของเราในทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะมาถึงวันนี้มันมันก็ใช้เวลา ทั้ง ทั้งตอนที่มันมีปัญหา
หรือว่าใช้เวลาในการแก้ไขมาประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนมาถึงวันนี้ถามว่าเราเสียใจไหมเราก็เสียใจอยู่แล้ว
แต่แต้วว่าทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทุกข์อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าความสุขเราทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะแบบก้าวออกมาให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกข์ก็อย่าไปทุกข์นาน เพราะว่า คือเรื่องที่ทุกข์ที่สุดในชีวิตที่เรากลัวมากๆ
เพื่อว่าเราจะต้องกลับมามีชีวิตเหมือนเดิม
หรือว่าเวลาที่เราแบบมีความสุขมากเราก็อย่าไปยึดติดกับมันมาก
เพราะฉะนั้นก็พยายามอยู่กับตรงนี้แหละค่ะ
เราไม่มีทางรู้ว่าแบบอนาคตจะเป็นยังไง
ทุกอย่างมันแบบเปลี่ยนแปลงได้แล้วมันก็เกิดขึ้นเร็ว

แล้วก็ไม่ว่าคนจะพูดอะไรแต้วก็แต้วก็แต้วก็ไม่ไม่ตัดสินไม่ไม่แบบไม่ไปไม่ไปพูดกับเขาว่ามันไม่ควรพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต้วก็
แต้วก็ฟรีๆเพราะแต้วรู้สึกว่าแต้วไม่สามารถห้ามใครได้ แล้วก็ไม่มีใครสามารถห้ามแต้วได้เหมือนกันเพราะมัน
ตอนนั้น มันออกมาพูดไม่ได้มันติดโควิด เราอึดอัดไหมแต้วเพราะว่า ไม่อึดอัดเลย

เต็มที่ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็
แล้วก็ใช้ชีวิตของเรา สิ่งที่เราทำวันนี้มันก็จะไปมีผลในอนาคตของเรา
มันก็ไม่ได้แบบคำพูดของใครไม่ได้จะแบบมาทำให้ มีผลกระทบอะไรกับชีวิตเรา
เราแคร์คนรอบๆข้างเรา เราไม่ทำให้ใครเสียใจอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

พอแล้ว ตอนนี้เหมือนกลายเป็นว่าคน คำพูดติดปากอะเนาะคนที่มอยกันก็จะกลายเป็นว่าเอ้ยแบบสุดท้ายดาราก็ไฮโซอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนในแก๊งเราก็ก็คบไฮโซหมดอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าการที่จะแบบไปตัดสินใจแบบนั้นก็ ก็ เออมันตื้นไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เรื่องคำว่าไฮโซอะไรอย่างเงี้ยแต้วก็ไม่ไม่รู้
เพราะแต้วก็ไม่รู้ว่าแต้วใช่หรือแต้วไม่ใช่หรือว่ายังไง
หรือว่าคนที่เขาถูกเรียกเขาจะชอบหรือเขาจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต้วคิดว่าถ้าคนที่ไม่ชอบเขาก็ไม่ค่อยแฟร์เหมือนกัน
ที่เขาเหมือนจะต้องถูกจำกัดความแค่คำนี้อะไรแบบนี้
เขาอาจจะอยากถูกมองเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า
ในสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนชอบแต้วก็ไม่ไม่ไม่ไม่
แต่อะไรอะค่ะ แต่ว่าให้พี่นายเขาทำใจไว้ใช่ไหมถ้าเป็นแฟนแต้วเขาต้องโดนจับตามอง ถ้าสนิท
ไม่รู้อะค่ะ ไม่รู้ค่ะแต้วแต้วก็ใช้ชีวิตของแต้วค่ะแล้วก็
แล้วก็เอ่อ balance ให้ทุกคน happy เพราะว่าแต้วรู้สึกว่าแต้วไม่อยากทำให้ใครแบบไม่ happy
โอเคเนาะ โอเคขอบคุณแต้วค่ะ
เป็นการสัมภาษณ์ที่จริงจังครั้งแรกในชีวิตเลย